เอากระเป๋า

จะขึ้นละ ขึ้นแล้วฝรั่งสี่ประตู

เดี๋ยวต้องดูรถที่สวนมาคันหนึ่งอะ
ว่า เขาเขามาให้แล้ว น้องเขา

อ๋อมันมีแต่ทะเบียนหน้า ครับทะเบียนหลังไม่มีครับ เนี่ย
คันนี้ โอ้โห ฟัน ผู้หญิง ล้มแล้วผู้หญิงล้มเดี๋ยวน้องคนเนี้ยน้อง

วิ่ง ไป อืม สะกิด แตกไปหาผู้หญิง พอวิ่ง